ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีตุลความรักจะนำเรื่องทุกข์ร้อนใจมาให้
จะเดือดร้อนจากคนต่างเพศที่มีเจ้าของแล้วระวังมือที่สาม
ไม่ว่าคนโสดหรือคนมีคู่ขอให้วางตัวสงบนิ่งไว้ก่อนดีกว่า
สุขภาพระวังอุบัติเหตุเล็กน้อยไม่ควรประมาท
ร่างกายจะอ่อนแอลงทำงานได้ไม่เต็มที่
ควรผ่อนคลายอารมณ์เข้าวัดปฏิบัติธรรมบ้าง การเงิน
ขยับตัวในทางที่ดีขึ้นธุรกิจที่ทำกับญาติ
สร้างรายได้เพิ่มขึ้นมีรายได้ที่ไม่คาดหมายจากแดนไกล
หากเป็นเจ้าหนี้ให้ตามหนี้ใกล้ชิดไม่งั้นมีสิทธิ์หนี้ศูนย์
การงานได้รับความสำเร็จก้าวหน้าดีโดยเฉพาะนายหน้าตัวแทนเจรจา
ประสบความสำเร็จจากการติดต่อกับชาวต่างชาติผิวเหลือง
มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนให้ลุล่วง
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์